ผู้หญิงคนนี้ครับไปงมหอย
งมหอยบริเวณโขดหินนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งทีนี้

แล้วก็คุยโทรศัพท์อยู่ด้วย

สลดจริงเกิดขึ้นสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้ครับ

มีคนโดนฟ้าผ่าเสียชีวิตที่โขดหินริมหาด

ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวนัทยาอายุสามสิบเก้าปี
โดนฟ้าผ่าแล้วมีแผลที่ศีรษะ

ข้างศพของคุณนัทยาก็ยังมีถุงใส่หอยขาวอยู่ด้วย
มีคนเห็นเนี่ยถุงโอ้เก็บมาได้เยอะด้วย

แล้วก็มีฟ้าผ่าเปรี้ยงเป็นระยะระยะเลย
คุณนัทยากับเพื่อนอีกสามคนไปงมหอยริมหาด
ก็จะมีช้อนโต๊ะเป็นอุปกรณ์ในการหาหอยครับครับค่ะ
ตอนนั้นคุณนัทยาคุยโทรศัพท์อยู่ด้วย
จู่ฟ้าก็เปรี้ยงผ่าลงมาจุดที่พวกเธอกำลังหาหอยอยู่นี่แหละ

คาดว่าก่อนเกิดเหตุก็มีฟ้าผ่า
ด้วยแล้วคุณนัทยาก็ถือช้อนอีกมือก็ถือมือถือด้วยเป็นสื่อนำไฟฟ้าก็เลยโดนฟ้าผ่าเข้าไป
เจ้าหน้าที่ส่งร่างของคุณนัทยาไปชนะสูตรเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลเกาะช้างครับ
แล้วก็มอบให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไป แสดงความเสียใจด้วยจริงๆฮะ
อันนี้ที่ตราดนะ มีอีกเหตุการณ์สลดแต่ไม่ใช่กับคน กับวัว อืม อ้าว โอ้โห
ต่อหน้าเจ้าของเลยคุณผู้ชมฮะโดนฟ้าผ่าล้มลง โอ้โห เอ้ย โอ้นี้ยังลูกบัวอยู่นะเนี่ย
แล้วเจ้าของวัวเขาก็เล่าให้ฟังนะผูกพันมาก ครับ
สงสารก็แต่ลูกวัวสองตัวที่ต้องกำพร้าแม่นี่แหละเดี๋ยวจะนิมนต์พระมาสวดแล้วก็ฝังตามความเชื่อครับ
เมื่อห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นี่แหละ คุณผู้ชมที่บุรีรัมย์ครับ โอ้นี่ตัวแม่แล้วเหรอเนี่ยอืม ครับ
คือที่บ้านตะโกตำบลชุมแสงนะก็มีวัวเพศเมียสี่อายุสี่ปีเนี่ย
ตายอยู่กลางทุ่งนาก็ไม่ได้มีร่องรอยถูกทำร้ายอะไรแต่ว่า มันล้มลงไปแบบนี้
เจ้าของก็คือคุณจำลองครับเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุก็ เลี้ยงวัวตามปกตินะ
ก็พาเจ้าก้อนทองไปกินย่ากับลูกวัวอีกสองตัวระหว่างนั้นเมฆครึ้มมาแล้ว
เมฆมันตั้งเขามาแล้วรู้อยู่แล้วฝนตกแน่เตรียมจะต้อนวัวเข้าคอกครับ
แต่พริบตานั่นเองสายฟ้ามันพุ่งเข้ามาที่เจ้าก้อนทอง
ตัวแม่วัวเนี่ยล้มลงไปทันทีเลยครับพอฝนฟ้ามันสงบลง
ก็ไปดูอาการเจ้าก้อนทองแหม่ตายไปแล้วครับเขารักมากนะ
เนี่ยเจ้าก้อนทองเนี่ยออกลูกมาแล้วสองตัวสงสารสงสาร
เจ้าของวัวบอกว่าตอนนี้เสียใจมากที่ต้องสูญเสียเจ้าก้อนทองไป